คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูการสกัดจับพ่อค้ายาบ้าที่สิงห์บุรีนะคะ
ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองสกัดจับพ่อค้ายาบ้า
ตอนที่กำลังจะนำยาไปส่งเลยอะค่ะครับคือเราก็ได้ยินบ่อย
สกัดจับก็จะยิงเขาที่ล้อนะคะจะได้ไม่หนี
คราวนี้ไม่ได้ยิงแค่ล้อเดียวคือยิงสี่ล้อเพื่อที่

เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยอยู่หน้าระวังรถอยู่หน้าระวัง ระวังระวังระวัง พอพอพอพอพอพอพอ เฮ้ยระวังโดนเฮ้ยระวังโดน พอพอพอ
ไปเลยไปเลยไปเลย ระวังระวัง

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภออินบุรี
ติดตามรถกระบะสีขาวคันนี้นะคะ
ทะเบียนสองทพจจหกสี่สี่สองกรุงเทพ
เพราะว่าสายแจ้งว่ารถคันนี้
มียาบ้าซุกซ่อนอยู่เตรียมจะเอาไปส่งให้กับเครือข่าย
พอวิ่งมาถึงพื้นที่หมู่เจ็ดที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ

มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่พยายามจะเปิดประตูใช่ไหมคะ
คนขับไม่ยอมเปิดไม่ยอมลงแล้วก็เนี่ยหนีหนีไปเรื่อย
ตรงนี้ไปตันแล้ว เป็นตอนต้นจะลงแล้ว ตันแล้ว
ตอนที่ไปตันแล้วต้องต้องปล่อยภาพต่อไปนะฮะ
เพราะว่ามันจะมีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามจะทุบกระจก

ครับ ก็ยังไม่ยอม
แต่สุดท้ายต้องบอกแบบนี้ว่าไม่รอดนะคะ

ได้สองคนค่ะนายจักรินอายุสามสิบเจ็ดคนนี้เป็นคนขับ
นายยูมาศอายุหกสิบนั่งมาด้วย
แล้วคุณผู้ชมคะในรถก็มียาบ้าจริงและไม่น้อยค่ะ

โอ้โหถึงว่า หกพันกว่าเมตรน่ะคือเลยไม่ยอมหยุด

โอ้โหหนีแบบยิงยางสี่ล้อแล้วก็ยังพยายามจะหนี
ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาบ้า
นี่นี่นี่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เอาไม้มาทุบจนกระจกแตกนะฮะ ค่ะ
ตำรวจก็นำส่งพนักงานสอบสวนสพอินบุรีนะคะครับ
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะ

คือทำทุกทางพยายามจะหนีให้ได้ด้วยความที่ของกลางยาเสพติดจำนวนเยอะ
แล้วโทษหนักค่ะกว่าจะจับได้ดูสิคะ
รถแถวนั้นก็เยอะแยะเลยนะ นี่ ทุบกระจกจนแตกอะกว่าจะลงอะ ใช่ค่ะ นี่ไง